ผู้หญิงคนนี้แหละ เข้าแล้ว เห็นไหมการแสดง
ตุ๊กตาทองนะ ฉันเป็นการนี่ ที่เขาแชร์กันให้ว่อนคือเด็กผู้หญิงคนนี้
นะฮะที่เขาบอกว่าเป็นแฟนใหม่ของคุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจ
มีคนแชร์กันคนก็ไปเอาบทสัมภาษณ์ซึ่งนางก็เคยสัมภาษณ์
นางเป็นเจ้าของร้านอะไรวะนาลีเหรอวะนาลีกระเป๋านางก็คือพวกกระเป๋าพวกนี้
นางชื่อพระนางชื่ออะไรนางชื่อนางชื่อเออนี่ไงเดี๋ยวต้องดูก่อน
คุณจิ๊บคุณจิ๊บชื่อจริงสิเธอก็ต้องพูดถึงชื่อจริงสิ
ก็มีคนไปตามนางเยอะเหมือนกันนะฮะแต่เราก็ย้อนกลับไป
บางคนบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าถึงขนาดที่ผู้หญิงคนนี้
แต่ฉันเท่าที่ได้รู้จักหรือผู้หญิงโดยทั่วไปคงไม่ประกาศหรอกว่า
จะมาเป็นสะพ้ายมหากิจสิริ ถูก ต้องให้ฝ่ายชายเขา
แต่เขาบอกผู้หญิงคงไม่ประกาศเราลองย้อนกลับไปซิแองจี้ตอนที่เราอ่านข่าวพ่อกึ้งจำได้ไหม

ประมาณกุมภามีนาซัมติ๊งอะไรอย่างนี้
พ่อคุณกึ้งออกบอกเรื่องราวของการที่จะสร้างเรือนหอ
เขาพูดถึงราคาที่ดิน
ตอนนั้นที่เซ็นทรัลเนี่ยเจรจาซื้อสถานทูต
สถานทูตอังกฤษเพราะว่าจะขยายเซ็นทรัลเอมบาซี่ออกไปจำได้ไหม
ก็พูดว่าโอ้โหเป็นประวัติศาสตร์ในการซื้อที่ดินว่าแพงที่สุด

ก็คุณสารแนงไง แองจี้เอาเตรียมข่าว

ปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยเขาก็โพสต์ ผ่านเฟซบุ๊คเขาเหมือนกัน
ข้อความตอนนั้น เรื่องนี้หนุ่มกับผัดจะไม่ยุ่ง
ตอนนั้นน่ะพ่อนี่นี่แองจี้นี่นี่ตอนนั้นพ่อเขาก็คือคุณประยุทธ์มหากิจสิริ
คุณประยุทธ์มหากิจศิริเนี่ยก็คือพ่อของคุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจศิริ

น้องนาก็คือที่ไปได้กับบ้านทัพพลังศรีกับคุณก้อง

ใกล้ถนนสาธรณ์เพื่อเอาไว้สร้างเรือนหอให้กับลูกชาย
ที่ตามสินแสทำนายไว้ว่า
กึ้งจะพบรักกับผู้หญิงที่เหมาะสม
แถมยังเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย
และจะแต่งงานในปี สองพัน
แล้วยังไงอีกถ้าเป็นอย่างนั้นได้

เขาบอกว่ากำลังจะสร้างบ้านใหม่เนี่ยหกไร่นี่นะฮะใกล้ถนนสาธรณ์
ซึ่งตามดวงที่สินแสแม่นที่ทำนายไว้เนี่ย
คือลูกชายผมเนี่ยที่เขาถ้าสินแสคนนั้นแม่นจริงที่ทำนายไว้
กึ้งจะพบกับผู้หญิงที่เหมาะสมกัน
รักกันและเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย
และแต่งงานในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อย
ผมและแม่ของคุณกึ้งคุณสุวิมลมหากิจสิริเนี่ย
ได้แต่หวังและภาวนาให้เป็นจริง
ตามที่หมอดูได้ทำนายไว้
ที่เห็นก็คืออยากจะสร้างบ้านหลังใหม่เนี่ย

แต่เหมือนกับว่าที่เขาเขาว่ากันว่า

ฉันไม่รู้จักจิ๊บต้องไปถามธัญเรศน่าจะธัญเรศน่าจะรู้จัก

วุ้นเส้นก็รู้จักคริสหอวังก็รู้จัก

แต่ตอนนี้ใกล้ถึงงานแล้วถึงงาน จะแถลงตอนหนึ่งทุ่ม วุ้นเส้นจะถึงใช่ไหม เดี๋ยววันนี้วุ้นเส้นแถลง
ตามข่าวยังไง เชิญเชิญเชิญ ตามข่าวเนี่ยเขาบอกมา เขาบอกว่าตอนนี้
นะฮะทางวุ้นเส้นกับทางคริสเองเนี่ยก็ไม่ได้กระเทือนอะไรเลย

ทั้งคริสแล้วก็วุ้นเส้นเนี่ยรวมถึงคุณแป้งออนจีลาแล้วก็พอลล่าเนี่ยนะฮะ
ไปกินข้าวกันแบบชิลๆคูลเลย อ่านะครับแล้วก็เดินควงวุ้นเส้นออกมา
จากร้านพร้อมกันจนกระทั่งมีคนเนี่ยเขาเมาส์กันลั่นสนั่นซอย
บอกว่าพอลล่าเนี่ยก็ได้มีการเลือกข้างเรียบร้อยแล้ว นะฮะ
ที่เลือกข้างเรียบร้อยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยพอลล่าเองได้มีการโพสต์คลิปของลูกสาว
คือน้องลายลานะครับกำลังเล่นแต่งหน้ากับคุณเจนนี่โดยที่มีน้องบีน่าร่วมแจมด้วย
งานนี้คนก็เลยแบบอ้าวเมื่อสองวันก่อนยังมีรูปของคุณเจนี่ลงอยู่
แต่พออีกสองวันถัดมา ไปกินข้าวกับทางวุ้นเส้นแล้ว แล้ววุ้นเส้นกับทาง วุ้นเส้นกับทางพอลล่า
อะไรชอบมดดำตรงนี้แหละแฉรู้ลึกเนื้อเผือกได้ทั้งหมด
เขาหาว่าฉันเสือกใช่ไหม ทำไม อ๋อใช่สิสอไง สอใส่เกือกมาเดินคล่องคล่องนะ
นี่ไงเขาก็ว่าอย่างนั้นเขาบอกต้องดูต่อไปว่าแก๊งจะแตกหรือเปล่า

เออเสร็จปุ๊บนี่นี่รูปนี้รูปนี้รูปนี้นะครับนี่นะฮะ
คือปรากฏว่าในนี้คุณจ๋าเขาก็บอกว่าเขียนเอาไว้ด้วยว่า

พอเสร็จคนก็เลยไปโยงว่าหัวเราะที่หลังดังกว่าหรือเปล่า

พอหลังจากนั้นคุณจ๋าเองเนี่ยเขาก็ลงจากเครื่องเสร็จปุ๊บ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะอย่าเอาจ๋าไปเกี่ยวข้องเลย
มันเป็นการท่องเที่ยวเป็นทริปท่องเที่ยวของเขา

เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างนานาที่เกิดขึ้นเลย

อะไรอย่างนี้คือเขาก็พยายามกันตัวเองออกมานะครับ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่วันนี้เดี๋ยววุ้นเส้นเนี่ยทุ่มหนึ่งเนี่ย เป็น
จะบอกทุกอย่างว่าเรื่องมันคืออะไรวันนี้ทุ่มหนึ่ง

มันเป็นปัญหาของพวกวัยเจริญพันธุ์ไง
จะได้คู่หาคู่จับคู่

เรื่องผีสิเรื่องที่ คนอื่น ไม้เขาว่ากันว่า
ฉันไม่รู้จักกับจิ๊บเจิ๊บฉันไม่รู้จักไง

คืออะไรในมุมของคุณนี่คุณพอจะ ไอ้วุ้นมันก็คงจะรู้ว่ากึ้งอะ คบหาดูใจอยู่กับ จิ๊บ แต่น้ำท่วมปากอะ อ่า คือ
ไหมคุณมีแฟนคนหนึ่งนะแล้วผมก็สนิทกับพี่ผัดไทย
ถูกไหมฮะวันหนึ่งแฟนของคุณเนี่ยนะครับ
มาคบกับคุณผัดไทยแล้วผมก็รู้จักผมก็ไม่กล้าที่จะบอกคุณ
มันพูดไม่ออกหรอกมันได้แต่ทักกันว่าเฮ้ย
ความรักอะยังดีอยู่หรือเปล่า ความรักอะ อืม
เขาบอกว่านางเพิ่งมาโป๊ะอะ เมื่อต้นเดือนนี้เองนะ
ฝ่ายอีกคนนึงเนี่ยโทรศัพท์ไปหาคุณเจนนี่
เขาว่ากันว่าเหมือนกับว่าจะแต่งงานกับคุณ
เหมือนกับว่าเหมือนทั้งแม่คือคุณสุวิมลแฮปปี้
แต่ต้องบอกก่อนนะอันนี้คือผมเองคุณมดดำคุณประไทยรู้จักทั้งเจนนี่รู้จักทั้งกึ้ง
คืออันนี้เป็นไปตามข่าวนะที่เราพูดเนี่ยเออไม่ใช่ว่าเอามาวิเคราะห์กัน คุณช่วยเน้นด้วยเดี๋ยวคุณกึ้งกับคุณเจนนี่หรือใครต่อใครจะมาเข้าใจผิดวุ้นซุ้งวุ้นเส้น ที่ช่วยเน้นว่าฉันอ่านจากข่าว
ฉันไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครฉันอ่านตามหน้าที่
สคริปต์มีมีจ่ากับกับกับพี่ก้อยแต่ยังไม่เห็นพูดถึงเลยค่ะ
ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนเรื่องแล้วเชื่อผีบังตาหนุ่มหลงป่าเจ็ดวันเอาไหมเธอ

ก็ทั้งหมดทั้งมวลคุณแม่ต้องสรุปไงนี่เราวิเคราะห์ไง
ก็อันนี้คือวิเคราะห์คือมันก็พูดไม่ออก
อย่างนี้นะสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันแหละ
คือคุณเจนถ้าเป็นไปตามอย่างนั้นที่คุณดำเล่าจริง

คุณวุ้นเส้นอาจจะน้ำท่วมปากในการที่จะบอกว่าเฮ้ย เจนพอดีอย่างนี้มันอย่างนี้นะ
คือส่วนคุณเจนี่อาจจะเข้าใจว่าทำไมเป็นเพื่อนกันถึงไม่บอกเราก่อน
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ไงแต่ทีนี้มันก็เป็นเรื่องที่ของเขาที่จะต้องไปคุยกันเองแล้วล่ะ เนอะแต่ไอ้ไอ้ อืม
ขาไอ้ขาไอ้ขานอกอย่างเราเนี่ยก็ติด
ดิฉันไม่ค่อยรู้ดิฉันอ่านจากตามข่าวที่เขาลงกัน

แต่ในตามข่าวเขาบอกว่าพี่วุ้นเส้นเอาแล้วจะไปบอกมันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง

เขาเป็นเพื่อนทั้งสองขาขามือซะหน้ามือก็เนื้อหลังมือก็เนื้อ

ก็ใช่แต่พี่วุ้นบอกว่าอาจจะบอกไงก็ไม่ใช่เรื่องของเขาไง
เธอแต่เจนนี่นี่เนาะเวลาละครจะออนแอร์เนี่ยเนอะ

เมื่อวานนี้เรตติ้งเพลิงบุญถีบขึ้นไปสี่กว่า

จำได้มาตอนมาเล่นระบำดวงดาวตอนนั้นเนาะ

นางเล่นละครละครจะ on air ทีไรนางดังทุกทีเนาะ

อย่างน้อยนางก็เป็นน้องสาวในวงการเราก็ต้องอยู่

นางวอร้ายมาก

วุ้นเส้นไม่ได้ร้ายคุณ ทีนี้เรื่องมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวรอคุณวุ้นเส้นพูดเอง อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพาย อันนี้คืออี
คือฉันอ่านจากเว็บไซต์ฉันเป็นคนที่ชอบอ่านจากเว็บฉันไม่เคยได้คุยกับใคร